สิบเก้า ธันวาคม

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
นนทิยาครัวจตุรัสหรือหมอปอ
เจ้าหน้าที่ทันตกรรมสาธารณสุข
ถูกยิงเสียชีวิตบนที่นอนในบ้านพักข้าราชการ
ตำรวจเริ่มสอบสวนจากคนใกล้ชิด
เพื่อหาแรงจูงใจของฆาตกร
โดยสอบปากคำรณชัยปานชาติหรือเก่งแฟนนุ่ม
ว่าระหว่างเกิดเหตุเขาอยู่ที่ไหน
โดยเฉพาะประเด็นผู้ตายจับได้ว่าเก่ง
แอบไปมีสัมพันธ์กับหญิงอีกคน
การสอบสวนอย่างเข้มข้นผ่านไปนานหลายชั่วโมง
ขณะตำรวจอีกชุดเข้าค้นบ้านเก่งเพื่อหาหลักฐาน
ที่สำคัญตำรวจได้ภาพวงจรปิด
ตีหนึ่งคืนวันที่สิบเก้าธันวาคม
เห็นชายต้องสงสัยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
สวมหมวกไหมพรมนุ่งกางเกงขายาวสีเข้ม
เดินเข้ามาในเขตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย
กระทั่งรุ่งเช้าเก่งยอมเปิดปากสารภาพ
เป็นคนลงมือลั่นไก่สังหารหมอปอ

จับได้ว่าแอบไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคน
ทั้งที่เตรียมเข้าพิธีวิวากันในอีกห้าวัน
โดยเที่ยงคืนวันที่สิบแปดธันวาคม
ย่างเข้าสู่วันที่สิบเก้าธันวาคม
นรมนช่วยสมบัติเพื่อนสาวคนสนิท

เก่งนำปืนลูกซองสั้นที่นรมนหามาให้

ถุงมือสวมหมวกไหมพรมคลุมหน้า
เดินวนรอบบ้านพักหมอปอเพื่อดูลาดเหล่า
ก่อนเข้าไปปิดสวิตช์ไฟบริเวณห้องครัว
ใช้มือดันกล้องวงจรปิดหน้าบ้านพักให้เงยขึ้น

ขึ้นไปบนชั้นสองพบหมอปอนอนหลับอยู่

เมื่อหมอปอสะดุ้งตื่นเดินเข้ามาหา
เก่งลั่นไก่สังหารหมอปอล้มลงบนที่นอนเสียชีวิต
แล้ววิ่งหลบหนีขึ้นรถที่นรมนจอดอยู่
ก่อนกลับบ้านพักที่อำเภอหลังสวน
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จากนั้นเก่งพยายามสร้างหลักฐานเหมือนว่าอยู่ที่ห้อง
มีการส่งข้อความไลน์ไปหาหมอปอ

เช้าวันรุ่งขึ้นยังทำทีโทรหา
แต่สุดท้ายทั้งพิรุษและหลักฐาน
เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ขณะลงมือฆ่า

ร่วมวางแผนจัดหาปืนก่อนก่อเหตุหนึ่งสัปดาห์

จับได้ว่าเก่งแอบคบผู้หญิงอีกคน

โดยเฉพาะเก่งไม่อยากแต่งงานกับหมอปอ

พยายามค้นหาเงินสี่แสนบาท

เพื่อเตรียมใช้จ่ายในงานแต่งงาน
จนถูกว่าที่เจ้าบ่าวฆาตกรรม
ก่อนเก่งถูกคุมตัวไปฝากค้าง
เขียนจดหมายขอโทษพ่อแม่หมอปอ

รับที่ผ่านมามีปัญหากับหมอปอหลายเรื่อง
แม้หมอปอไม่เคยนอกใจเขาเลย

ซึ่งพ่อแม่หมอปอไม่ปักใจเชื่อ

ที่เป็นผู้ถูกทำร้ายและรักไม่เปลี่ยนแปลง

เริ่มจากเป็นเพื่อนรักตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา
และครอบครัวของหมอปอยื่นมือช่วยเหลือเก่ง

สอบเข้าทำงานเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

แต่ต้องจบสิ้นเยื่อใหญ่ด้วยโศกนาฏกรรม
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิต
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
จึงลดโทษให้เป็นจำคุกตลอดชีวิต